เอาละครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของพื้นผิวดาวอังคารกันบ้าง
เหมือนคุณได้ไปเหยียบบนพื้นผิวของดาวอังคารอย่างแท้จริงเลยนะครับ
พื้นผิวดาวอังคารความยาว หนึ่ง นาทีในรูปแบบวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศา
เสมือนว่าอะไรเสมือนว่าผู้ใช้กำลังอยู่บนดาวอังคารจริง
เหมือนคุณได้เหยียบอยู่จริงแล้วคุณดูพื้นจริงเนี่ยนะครับ
เหน็บบนดาวอังคารขณะปฏิบัติภารกิจ
โดยใช้ภาพถ่ายทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด รูป
จากเลนส์มาสแฮนด์เลนส์อิเมเกอร์นะฮะ
ที่ติดบนส่วนปลายแขนกลของยานที่ยื่นถ่ายทำ
เครื่องของยานทั้งลำให้เห็นเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างที่เห็นนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเองก็เคยถ่ายภาพแบบนี้
เทศกาลตรุษจีนหรือเทศกาลหนึ่ง
แล้วเอามาเผยแพร่ให้เห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ครั้งนี้เป็นการเผยแพร่ภาพของดาวอังคารนะครับ